สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เป็นไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงาน นานๆทีจะเห็นออกอีเวนต์เนาะ เออ อะไรนะคะ ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าเออละครเพิ่งจบไปค่ะ ก็เนี่ย ค่ะ
ค่ะเพิ่งได้มีเวลา อืม เออ ค่ะ
ค่ะ หั่นผมสั้นด้วย ไม่ได้หั่น
ผ่าตัดเอาค่ะ อืม ขออนุญาตถามถึงหลายๆคนคิดว่าเรากับพี่สงกรานต์เป็น ก็เลยตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยเชื่อกัน เพราะ เพร
แคปชั่นนั้นเลยอกหัก อืม เออ ให้ช่วยเคลียร์หน่อย อืมไม่ไม่มีอะไรเคลียร์เลย ค่ะก็ปกติเพราะว่าเป็นแบบหน้าร้อนก็ค่ะ อืม อันนี้คือใจเราอยากทำเองอยู่แล้วถูกปะ ใช่ค่ะละครถ่ายจบแล้วก็เลยได้มีโอกาสค่ะ อืม แสดงว่าแบบที่คอมเมนต์ว่าแบบ คนถามเยอะไหมคะ
อกหักคือเป็นการล้อเล่นกับเพื่อนกันใช่ไหมคะใช่ไหม ไม่มีอะไร อกหักค่ะมันไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นทำให้คนสงสัยค่ะ

คนเป็นห่วงความรักว่าเอ๊ะมันมีปัญหาหรือเปล่า เออไม่
มีปกติค่ะ หลังจาก ตัดผมไปเป็นไงบ้างครับ feedback คนเข้ามาถึงเยอะ
Feedback ก็น่าน่าจะแบบ

บ้างคะทริปเพื่อนได้ Happy Birthday กับที่ไปกับเพื่อนๆแก๊งเพื่อน อะไรนะคะ แก๊ง
แก๊งเฟอร์บี้ อ๋อค่ะใช่ก็
ว่างตรงกันแล้วก็นัดทานข้าว เออมีความได้

ลอด คือคนก็ อืม
ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ากลุ่มไลน์ค่อนข้างที่จะเงียบหลังจาก
ใช่ก็จะเป็นไปตามงานของทุกคนถ้าเกิด
แบบทุกคนว่างตรงกันก็จะคึกคื้นหน่อย
ถ้าคนคนในกลุ่มงานเยอะก็จะแบบเงียบๆอะไรเงี้ย
ได้มีโอกาสคุยกันบ้างไหมคะหมายถึงในกลุ่มแก๊งพี่ อะไรอย่างเงี้ย ถึงเรื่อง หลังจากวันนั้น

แล้วอย่างที่บอกช่วงนี้ก็คือเป็นงานช่อง

พื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยของเราพูดถึงพี่ สงกรานต์ไป ด้วยปัญหาสงกรานต์
ใช่ตามที่เห็นเลยค่ะ คือพี่สงกรานต์เป็นคนถ่ายรูปให้ อ๋อไม่ใช่ค่ะ แต่มันมีรูป
ในกระจกแบบ เป็น เหมือนมากไม่ไม่ใช่ค่ะเออ เราเป็น

ปิด เป็นไอจีด้วยเพราะว่าเอ๊ะเรายังไม่เปิดรับหรือว่ายังไงคะ ก็จ

พูดคุยได้ เหมือนประมาณว่าจะถามคนที่เมนได้

อย่างที่บอกก็เราพูดกันดีๆพูดคุยกันด้วยภาษาสวยงาม
ครับขออนุญาตถามถึงเรื่องพี่สงกรานต์ที่โดนทำร้ายอะครับหลาย
คนบอกว่าส่งผลมาจากเรื่องเราด้วยเพราะว่ามี
เพราะว่าซ้อมหนักมากก็ไม่ไม่ได้ติดตามค่ะ
คุยเรื่องนี้กับเขาไหมคะ ให้กำลังใจหรือ
จริงเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มากกว่า
แสดงว่าเรื่องดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นมามันไม่ได้กระทบจิตใจเราในตอนนี้แล้วใช่ไหมครับ

เรามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง
ทานค่ะ ทานเยอะๆเพราะว่าตอนนี้แบบถ่ายละครจบแล้วก็หาอะไรทาน
แบบว่า ทำอะไรได้เต็มที่ เช่นแบบตัดผมหรือว่าออกไปหาอะไรทานให้แบบ สบายใจ

ตัวพี่แมทเองเครียดบ้างไหมคะ เครียดค่ะ
แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครับ อืม

ก็ถ้าว่างค่ะถ้าว่าง
และกันอยู่ อืม แล้ว ปกติ หลายๆคนก็ยังมองว่าเราเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เขา เรา เออเป็น

แมทจะบอกว่าเอ่อต้องขออนุญาตว่า
เป็นเด็กก็ไม่ไม่ไม่พูดอะไรดีกว่า กับกระ

หรือว่ามันเริ่มซาลงแล้ว ก็ อืมมันก็น้

ค่ะ พี่เขาเองก็โอเคขึ้นใช่ไหมคะ
น่าจะค่ะ กับความรักที่มันโดนแบบจับ
เรากดดันมัน

ค่ะไม่เข้าใจค่ะ ซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่าง

ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ เหนื่อยไหม

วิต้า ครับหลังจากเสร็จงานช่องเราจะได้เห็นแมทออกงานอีเวนต์บ่อยขึ้นไหมครับหรือว่ายังไง ก็เอ่อคิด

ช่องงานบอลช่องอะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคิดว่า เอ่อเริ่มเป็น

บ้านฟ้าและที่ประเทศนอร์เวย์อะอาจจะอาจจะไปค่ะจะไปเยี่ยมคุณพ่อตามปกติที่เคย

ยังไง จ๊ะ กล้อง เรื่องใหม่เมื่อไหร่มี มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มี เอ่อเดี๋ยวได้มี

การถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะเออ
ถ่ายเยอะๆๆติดติดกัน เจ็ดแปด เดือน

อยู่ในขั้นตอนของที่ช่องค่ะ
ยังไงบ้างกับ ผลงานที่กำลังจะรอ
ออกอากาศ ก็จริงๆทุกคนเต็มที่กับการทำงานครั้งนี้มากก็
โอเคขอบคุณ